คุณผู้ชมคะที่ระยองค่ะมีเหตุการณ์ที่สามีเก่าเกิดความหึงหวงนะคะ
แล้วก็ไปก่อเหตุแทงสามีใหม่จนเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไป
ส่วนภรรยาค่ะตัวฝ่ายหญิงเองเขาก็ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
ช่วงเที่ยงวันนี้ค่ะตำรวจภูทรมาพตาพุธที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองได้รับแจ้งเหตุ
ก็ลงพื้นที่ไปตรงนี้นะคะนี่คือผู้เสียชีวิตนอนอยู่แบบนี้ค่ะ
ครับเพราะว่าได้รับแจ้งว่ามีคนถูกแทงตายเป็นผู้ชายหนึ่งคน
แล้วก็บาดเจ็บหนึ่งคนเป็นผู้หญิงส่งโรงพยาบาลระยอง
นี่คือถนนสายขดหินเขาไผ่ชุมชนเขาไผ่นะคะ
หน้าหมู่บ้านบุญถาวรแปดที่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง
กู้ภัยมูลนิธิสว่างพรกุศลจังหวัดระยองก็ไปตรวจสอบ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายรัติพงศ์ตานะอายุยี่สิบห้าปี
เป็นชาวตำบลบ้านเอื้อมอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางค่ะ
สภาพศพคือนอนหงายจมกองเลือดนะคะ
มีบาดแผลก็คือถูกมีดแทงที่บริเวณด้านหน้าที่ราวนมด้านขวายาวประมาณสองนิ้วหนึ่งแผล
กลางหน้าอกด้านหน้าค่ะก็มีแผลนะคะแผลยาวสองนิ้วอีกหนึ่งแผล
ใต้สะดือมีแผลยาวสองนิ้วอีกหนึ่งแผล ไหล่ด้านหลังก็มีอีกหนึ่งแผลนี่นะคะ ครับ
ห่างจากผู้ตายไปสามเมตรมีมีดค่ะมีดทำครัวหนึ่งเล่ม
สภาพคือถูกห่อด้วยกระดาษแข็งก็ไม่มีรอยเลือดติดอยู่นะคะ
เล่มเนี้ยค่ะ ก็เลยไม่รู้ว่ามีดนี้คือมีดของผู้เสียชีวิตเอง
หรือเป็นมีดของผู้ก่อเหตุ ห่างจากตัวผู้เสียชีวิตไปประมาณสิบเมตร
มีรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟหนึ่งสองห้าสีดำทะเบียนขอไข่มมนหนู
สองสามสองลำปางล้มอยู่แบบนี้ค่ะ มีหมวกกันน็อก
มีรองเท้าแตะทั้งหมดนี้ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ส่วนคนเจ็บค่ะคนเจ็บก็ถูกส่งโรงพยาบาลระยอง
คนเจ็บชื่อว่านางสาวจิตกัญญาหยางสิริพงศ์อายุยี่สิบสามปี
เป็นชาวอำเภอพบพระจังหวัดตากนะคะตัวคนเจ็บเนี่ยเหมือนกับว่าถูกถีบ
จนรถจักรยานยนต์ล้มก็เลยได้รับบาดเจ็บ ผู้ก่อเหตุชื่อว่านายเก้ง
แซ่เฮออายุยี่สิบเก้าปีสัญชาติมงค์นะคะ
ตำรวจก็เดินทางไปที่แคมป์คนงานที่ผู้ก่อเหตุอยู่ที่นั่นนะคะ
ห่างไปสักประมาณสองกิโลนะคะ ไปคุยกับนางน้ำทิพย์สิริเมืองอายุสี่สิบห้าปี
เป็นแฟนของหัวหน้าแคมป์คนงานเขาเล่าให้ฟังครับ
ว่าตัวผู้บาดเจ็บอะค่ะตัวนางสาวจิตกัญญาชื่อเล่นชื่อสานะคะ
ตัวสาเนี่ยเขาอยู่ที่ห้องตรงนี้ บีหกศูนย์ห้า
ส่วนในเก้งผู้ก่อเหตุ อยู่ห้องพักเลขที่ บี เจ็ดหนึ่งห้า
มันตรงกันข้ามกันค่ะห้องตรงกันข้ามกันเลย
เก้งกับนางสาวสาเนี่ยก็เป็นคนงานอยู่ที่บริษัทอิตาเลียนไทย
เขาเคยคบกันเคยรู้จักกันเคยอยู่ด้วยกัน
แต่ช่วงหลังเขาเลิกกันไปนะคะ สาเหตุที่เลิกเนี่ย
นางน้ำทิพย์บอกว่าก็ในเก้งแหละชอบตบตีชอบทำร้ายร่างกายนางสาวสาเป็นประจำ
เมื่อวานนี้ห้าโมงเย็น ตัวผู้เสียชีวิตนะคะ
มาหานางสาวสาที่แคมป์คนงาน แล้วกลายเป็นว่ามีการทะเลาะกัน
มีปากเสียงกัน วันนี้ผู้เสียชีวิตก็โทรศัพท์มาหานางสาวสา
มารับนางสาวสาออกไปด้านนอก ในเก้งเหมือนกับว่าตัวเองก็เคยคบหากับนางสาวสาไงคะ
ครับ ก็เลยหึงหวงอิจฉาคับแค้นใจขี่รถจักรยานยนต์ตามไปเลยนะคะ
พอตามไปปุ๊บ ไปถีบรถจักรยานยนต์ของเขารถล้มค่ะ
ตัวฝ่ายหญิงก็ได้รับบาดเจ็บแต่ว่าตัวผู้ก่อเหตุไปแทงฝ่ายชายจนเสียชีวิตก็นอนแน่นิ่งอยู่ตรงนั้นนะคะ
คาดว่ารักษณะการเกิดเหตุเป็นแบบนี้นะคะ ครับ
เขาทะเลาะกันบ่อยไหมฮะ ก็บ่อยอะค่ะเพราะว่าเขาเลิกกันแล้วแต่ผู้ชายไม่ยอมเลิก
แล้ววันนี้เกิดเหตุก็เห็นผู้หญิงก็โทรศัพท์แล้วก็เดินลงไปผู้ชายก็เข้ามารับ
คนตายก็เข้ามารับที่แคมป์ พอเสร็จแล้วก็คนชื่อเก้งอะแฟนเก่าเขาก็ ขับรถตามไป
ก็ไม่เห็นแล้วค่ะ นี่ค่ะคาดว่าเป็นแบบนี้ขี่รถตามไปถีบรถเขาล้ม
ก็แทงฝ่ายชายที่เป็นแฟนคนใหม่แล้วก็ฝ่ายหญิงเขาก็รถล้มได้รับบาดเจ็บนะคะ
ตำรวจบอกว่าก็นี่แหละค่ะเรื่องชู้สาวทะเลาะกันมาก่อนด้วยอะไรด้วยหึงด้วยนะคะ
เป็นเรื่องของความหึงหวงคือฝ่ายหญิงเป็นคนหน้าตาดีค่ะ
ก็ตอนนี้กำลังติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ แม่ ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์